แต่คนที่ลงพื้นที่ไปช่วงสักประมาณตีสองของวันศุกร์เข้าสู่วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ใช่ตำรวจนะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจของกรมการปกครอง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจอเพียบเลยค่ะ
ทั้งวัยรุ่นสองร้อยกว่าคนแล้วอย่างที่บอกว่าตรวจสอบเนี่ย
พบฉี่ม่วง หกสิบ กว่าคน เรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเลยทางด้าน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็เป็นที่มาของพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วย
เด้งห้าเสือโรงพักปล่อยโจเสพยาในผับนะคะ
ของกรมการปกครองที่พบเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีรวม ห้าสิบเก้า คน
เข้าใช้บริการพบผู้มีสารเสพติดเนี่ย
ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง หกสิบหก คน มีของกลางพวกยาเคตามีน
ยาไอซ์แล้วก็เจออุปกรณ์การเสพตอนที่ไปถึงเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาให้ปิดเพลงเปิดไฟโอ้โหวัยรุ่นอยู่ในนั้นเพียบเลย
เรื่องนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เปิดเผยนะคะว่ามอบหมายให้พลตำรวจตรีวัชรพงศ์
ดำรงศรีผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเนี่ยดำเนินการ
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงแล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่าสนชนะสงครามเนี่ย
เข้าข่ายปล่อยประละเลยจริงก็ต้องถูกพิจารณาโทษทางการปกครอง
ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาก็มีขั้นตอนของการดำเนินการต่างๆเนี่ย

ก็ไปสอดคล้องกันกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานต่างของกระทรวงมหาดไทย
ที่ร่วมกันตรวจค้นสถานบันเทิงย่านพระนคร
พร้อมยืนยันด้วยบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

กรณีที่มีเจ้าหน้าที่นอกหน่วยงานเข้าไป

หากพบว่าเป็นข้อบกพร่องในการปล่อยปะละเลยของท้องที่
ก็ต้องดำเนินการตามกฎระเบียบอยู่แล้วนะครับ

วัชรพงศ์ดำรงศรีผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง

แล้วก็ลงนามให้ผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบ
หรือที่เรียกว่า ห้า เสือของสนชนะสงคราม
มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการ

เป็นเวลาสามสิบวันเอาไว้ก่อน

รู้สึกดิฉันได้ฟังสัมภาษณ์

เขาก็บ่นนะว่าคือผับอื่นเนี่ย

แต่ว่าแซ่ดคลับเปิดจนถึงตี๔

ตำรวจมองไม่เห็นหรืออย่างไร

ในซอยนั้นบางทีอาจจะมีสาวประเภท๒
เข้ามาแล้วตอนเช้าสิ่งที่ชาวบ้านเขาเจอนะ
เขาพบแบบถุงยางอนามัยใช้แล้ว

กลาดอยู่ที่ถนนบางทีชาวบ้านเขาเห็นเขาบอกว่าต้องใช้เท้าเขียลงท่อไป
เรื่องแบบนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่ามีต่างชาติไปเที่ยวเยอะนะครับ

แถวนั้นก็ใกล้วัดใกล้โบราณสถาน